เริ่มที่เขตหนึ่งเจ้าของพื้นที่เดิมนางเจริญเรี่ยวแรงภรรยาของอดีตสสฉลองเรี่ยวแรง
คราวที่แล้วลงสมัครในนามพรรคพลังประชารัฐ
และสามารถแย่งเก้าอี้จากพรรคเพื่อไทยเข้ามาได้
ครั้งนี้ย้ายมาสวมเสื้อภูมิใจไทยแต่คงไม่ง่าย
เพราะพักเพื่อไทยส่งนายนิยมประสงค์ชัยกุล
อดีตรองนายกเทศมนตรีมาแย่งชิงเก้าอี้คืน

โดยมีนายสุรพันธ์วัยยากรพักก้าวไกลที่ห้ามมองข้าม
เขตสองพักเพื่อไทยเจ้าของพื้นที่เดิม
คือนายจิรพงศ์ทรงวัชราพร

ส่วนคู่แข่งที่มีโอกาสเบียดแทรก
คือนางปัญญารัฐนันทภูสิตานนท์จากพรรคก้าวไกล
เขตสามเจ้าของพื้นที่เดิมเป็นพรรคเพื่อไทย

นายมานศักดิ์จึงไม่ลงสมัครในเขตนี้
ทำให้เขตนี้มีแต่ผู้สมัครหน้าใหม่
โอกาสแพ้ชนะจนถึงพลิกล็อกเป็นไปได้มากที่สุด
ตัวเต็งคือนางสาวปนรัฐวัญชาญเวศพักเพื่อไทย
กับนายอนุสรแก้ววิเชียนจากพรรคก้าวไกล
เขตสี่แชมป์เก่านายมนตรีตั้งเจริญถาวรพรรคเพื่อไทย

เพราะนายนพดลทิพยชนพักเก้าไกลไล่บี้มาติด

เขตห้าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างสองพักหลัก
พรรคเพื่อไทยส่งนายนพดลแก้วสุพัฒน์
อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังท้องถิ่นไทย
ที่เปลี่ยนโปรไฟล์ย้ายค่ายมา
ส่วนพักเก้าไกลส่งนายปรีติเจริญศิลป์

เขตหกตัวเต็งยังเป็นพักเพื่อไทย

อดีตสสเขตสามที่คราวนี้ย้ายมาลงที่เขตหก

โดยมีคู่แข่งอย่างนายคุณากรมั่นนธิไร
พักก้าวไกลหายใจรถต้นคอ
เขตเจ็ดเดิมตัวเต็งที่จะเข้าวินเป็นพรรคเพื่อไทย

อดีตประธานสภาอบจนนทบุรี

เนื่องจากไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อม
สมาชิกสภาเทศบาลในเขตพื้นที่
จึงต้องส่งนายภูดิตนนทพิมลชัยลงสมัครแทน
แต่นายจำลองยังเป็นหัวคะแนนใหญ่ในการหาเสียง

วิเชียรเจริญนนทศิษย์จากพรรคภูมิใจไทย
และนายเกียรติคุณต้นยางจากพรรคก้าวไกล
เขตแปดเป็นการต่อสู้กันของอดีตสสพรรคเพื่อไทย

ที่ย้ายค่ายไปสวมเสื้อภูมิใจไทย
การเป็นสอสอเก่าทั้งคู่และค่ายเดียวกัน
จึงสูสีชนิดห้ามกระพริบตา
เพราะบารมีและกระสุนแน่นทั้งสองฝั่ง
แต่นายพนนัทยังมีภาษีกว่านิด

คือนายนนภัยศาลลิ้มเจริญกิจพักก้าวไกล

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน